คุณผู้ชมครับเรามาดูเหตุการณ์นี้กันต่อซะหน่อยนะครับ

บ้านของท่านทุกบ้านแหละต้องมีเนี่ยอ่า
ซิงค์ล้างหน้า ถูกต้องไหม ในห้องน้ำ ค่ะ ใช่

อ่างล้างหน้าที่มันเป็นเหมือนกระเบื้องมันตกลงมาครับ
แล้วก็บาดมือเด็กหกขวบเลือดสาดกระจายเต็มพื้นเลยคุณเลือดของเด็กทั้งนั้นเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งนะฮะเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลเต็มที่เลยนะครับ
นี่ดูเด็กสิคุณ เลือดทั้งนั้นเลยที่พื้นที่เราต้องเซ็นเซอร์สีไว้นะฮะ
ที่เกิดเหตุในบ้านพักพื้นที่หมู่หกตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
ทีมกู้ภัยลงพื้นที่ไปช่วยเหลือน้องอายุหกขวบเป็นเด็กชายครับ
อ่างล้างหน้ามันหล่นแล้วมันแตกจนบาดได้รับบาดเจ็บนะฮะ
พบว่าเด็กมีบาดแผลฉีกขาดขนาดใหญ่บริเวณมือด้านซ้ายนะคุณ
กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวัดยานสังวราบรามนะครับ
จากการสอบถามว่าเกิดเหตุได้ยังไงคือก่อนเกิดเหตุ
เด็กชายเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำอาบน้ำเสร็จก็เดินมาที่อ่างล้างหน้าคุณผู้ชม
แล้วก็จะแปลงเฟินแปลงเฟินทำธุระอะไรของเขาเนี่ยนะฮะปรากฏจู่ๆอ่างล้างหน้าหล่นลงมาทับทำให้บาดเจ็บ
เด็กรีบวิ่งลงมาจากชั้นสองมาขอความช่วยเหลือจากคุณป้าข้างบ้านนะฮะ
จากนั้นป้าจึงโทรแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
มันอยู่ในอะไรนะขอบปูนแหละแต่มันคลอกแคลกคลอก

เท้าขอบอ่างอะไรไว้นะแล้วมันอาจจะหล่นได้
คุณผู้ชมต้องตรวจสอบอ่างล้างหน้าบ้านของท่านด้วยนะครับ
ที่เขากรอกแกรกเหมือนหลวมเหมือนอะไรเนี่ย
คือเราไม่รู้หรอกว่าช่างเขาไขน็อตอะไรอยู่ข้างใต้ตรงไหน

แต่จริงถ้าก้มลงไปมองข้างใต้มันอาจจะมีการขายน็อตขันอะไรไว้นะฮะ
ก็ต้องดูแลด้วยอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ถ้าเป็นอ่างที่มันลอยคุณ
คือมันแขวนลอยไว้แบบนี้ต้องระวังเลยนะฮะ
น่ากลัวจังเลยนะคะ